ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
ตอนนี้ก็ออกเดินทางไปยังเมืองบันดาเลประเทศเมียนมาร์
เพื่ออุ่นเครื่องกับทีมชาติเมียนมาในสองนัด
ในวันพุธที่หนึ่งมีนาคมและวันศุกร์ที่สามมีนาคมนี้
จะให้ผู้เล่น ยี่สิบสาม คนทั้งรุ่นพี่และดาวรุ่งหน้าใหม่
ลงสนามทุกคนเพื่อทดสอบระบบการเล่น
ในการเตรียมความพร้อมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายนนี้
ซึ่งไทยนั้นอยู่ในกลุ่มสี่นะครับ
ร่วมกับปาเลสไตน์เจ้าภาพและไต้หวัน
ส่วนเลบานอนและกวมนั้นถอนทีมออกไปแล้ว

กับชาตินอกอาเซียนต่อไปครับ